ทุกผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุรถพ่วงเบรกแตก นะฮะคราวนี้หนักนะฮะเพราะว่า พอเบรกแตกแล้วเนี่ยพุ่งไปชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่เจ็ดคัน ค่ะ
มีรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะเคราะห์ร้ายมากนะครับเพราะว่าเจอส่วนหัวพ่วงเนี่ย ทับขึ้นไปถึงหลังคารถ นี่ภาพ ในจุดเกิดเหตุนะฮะ
เห็นไหมฮะส่วนหัวพ่วงเนี่ยข้างล่างคือรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ
พุ่งเสยทับขึ้นไปเลยครับมีผู้เสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่แถวแถวถนนสุวินทวงขาเข้ามีนบุรีแยกการไฟฟ้าครับ
เช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ รถยนต์สีบรอน ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อสีเหลืองเนี่ย
เบรกแตก ชนไล่ดะมาเรื่อยฮะจนคันนี้ถูกอัดก๊อปปี้พังยับทั้งคัน
แล้วส่วนหัวลากพ่วงเนี่ยส่วนหัวรถเลยเนี่ยเสยเหยียบขึ้นไปบนหลังคารถเก่งนะฮะ
ผู้เสียชีวิต หนึ่งศพนะครับในรถนะฮะ อยู่ฝั่งคนขับนะฮะก็คือคนขับนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมานะฮะ ชื่อว่านายอานัทจิเลาะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มีคนเจ็บด้วยนะครับที่นั่งมากับรถเก๋งนะฮะก็บาดเจ็บไปอีกหนึ่งนะครับ
เป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะนายประเสริฐจีเลาะอายุห้าสิบสองเป็นพ่อนะครับ
แล้วก็มีคุณแม่ด้วยนะฮะเจ็บสองนะฮะคุณแม่ชื่อนางสาวอำพรอายุห้าสิบสองเหมือนกันนะครับ
เท่ากับว่ารถคันนี้พ่อแม่ลูก ลูกชายเสียชีวิตนะครับพ่อกับแม่บาดเจ็บ
รถคันนี้นะครับรถพ่วงสิบแปดล้อคันต้นเหตุเนี่ย เป็นของบริษัทขนส่งเอกชนนะครับ
ยังชนมาอีกหกคันนะฮะที่กวาดมาเลยนะครับก็จอดติดไฟแดงกันอยู่นะครับ
มีรถเบ้นสีดำนะฮะเราแยกให้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ถูกชนไปนะครับเบ้นสีดำนี่กระจกมองข้างด้านขวาโดนเกี่ยวไป
มีสิบล้อถูกชนท้ายด้วยรวมแล้วเจ็ดคันนะครับ
ที่แยกการไฟฟ้านะครับถนนสุวินทวงขาเข้ามีนบุรีเมื่อช่วงเช้าวันนี้
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ได้คุยกับนางสาวดวงฮาไทยแก้วงาม
เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยร่มไซที่มาช่วยเหลือคนเจ็บ
เธอบอกว่าตอนมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าคนขับรถเก๋งที่ถูกสิบแปดล้อเหยียบทับ
ตอนนั้นเสียชีวิตแล้วนะฮะเธอพยายามช่วยแล้วจับดูแล้วไม่มีชีพจรแล้วนะครับ
รถบรรทุกเนี่ยทับอยู่ ส่วนคนเจ็บสองคนที่อยู่ในรถ
ก็คือพ่อกับแม่ของผู้ตายคนขับเนี่ยนะฮะที่เป็นคนขับเนี่ยยังพอคุยได้
ก็ใช้เครื่องตัดทางช่วยนำตัวออกมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
รถคันอื่นที่ถูกชนไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
คนขับรถสิบแปดล้อนะตอนนั้นก็พยายามไปสอบถาม
แต่ลักษณะท่าทางก็อยู่แบบตกใจมากนะอาการตกใจมาก
บอกแค่ว่ารถเบรกแตกคุมรถไม่อยู่ก็เลยพุ่งชนคันอื่นอย่างจัง
คนขับเขาอยู่ในอาการตกใจด้วยครับพี่ รถมันเบรกแตกเขาบอกว่าเบรกแตก
ตอนนั้นไม่มีครับบนรถไม่มีไม่มีของแต่ด้วยว่ารถน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้ว
จะไปทางนี้จะไปทางนี้เหมือนจะซ้ายจะไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้
ซ้ายไปขวาก็ไปชนคันนู้นทีใช่ใช่
แล้วก็รถนั้นก็จอดรถที่โดนเหยียบนี่คือจอดรอไฟแดงอยู่
ใช่ใช่ครับ เหยียบเลย แล้วเขาก็เหยียบเข้าไป
เหตุการณ์นี้อยู่ในท้องที่สอนอมินบุรีนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวคนขับรถพ่วงไว้ก่อนนะครับ
ในเพียรศรีเจริญอายุสี่สิบเอ็ดปีครับท่านผู้ชมครับ
คนนี้ฮะ ก็คือคนขับรถพ่วงนะฮะที่ก่อเหตุนะครับ
คันต้นเหตุเขาบอกว่าเขาขับรถมาจากสระบุรี
จะมาส่งหินที่ซอยสุวินทวงสิบแปด
หลังจากนั้นก็ขับรถกลับแต่ลมเบรกตัวลูกพ่วงมันหมด
ขณะที่เบรกตัวแม่ซึ่งเป็นระบบน้ำมันเนี่ย
เบรกก็แตกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ
เขาก็เลยจอดรถแล้วลงมาดูพบว่าลมเบรกเหลืออยู่หก
เหลือหกเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าเขาตัดสินใจขับต่อนะฮะ
ซึ่งความจริงถ้าคุณจอดก็ได้ ใช่ไหมเรียกรถอะไรมาส่งมาซ่อมมา ค่ะ
ขับไปแล้วคุมรถไม่ได้ฮะ เบรกไม่อยู่เลยครับ
ก็เลยพุ่งชนอย่างนี้เลยครับทุกผู้ชมครับ เจ็ดคันรวด
คันสุดท้ายนี่โชคร้ายมากถูกเสยทับขึ้นไปเลยนะครับ
เราคุยกับเจ้าของรถมัสด้าสีขาวหนึ่งในผู้เสียหายนะฮะหนึ่งใน
รถที่ถูกชนนะครับ บอกว่าตอนนั้นก็ขับรถออกมาจากบ้าน
มากับภรรยาแล้วก็ลูกภรรยาเนี่ยเป็นคนขับ
ส่วนตัวเขาเนี่ยนั่งที่ข้างระหว่างมุ่งหน้าสามแยกการไฟฟ้ามีนบุรี
เห็นรถกึ่งพ่วง ที่ส่วนบรรทุกเนี่ยเป็นหัวรถบรรทุกนะครับ
แล้วก็มีตัวพ่วงจอดอยู่ข้างทางหน้าปั๊มน้ำมัน
เหมือนกับจอดเสีย เขายังเบี่ยงขวาแซงมาเลยนะ
จากนั้นก็ขับเข้าเลนซ้ายรอสัญญาณไฟติดไฟแดงอยู่
อีกไม่กี่วินาทีฮะมีเสียงดังจากด้านหลังหันไปดู
เอ้าไอ้รถพ่วงคันที่จอดเสียเมื่อกี้ โอ้มันพุ่งมาแบบอย่างเร็วอะฮะ อืม
ชนรถที่จอดอยู่ข้างหลังแบบชนมาเรื่อยชนมาเรื่อยจนถึงรถเขาอะ
จังหวะนั้นเขาเห็นแล้วเขาบอกภรรยาบอกว่าหักรถเข้าเลนซ้ายเลย
หักให้เร็วที่สุดให้ซ้ายที่สุด ก็ยังโดนฮะ แต่โชคดีโดนไปไม่เยอะนะ ค่ะ
จังหวะนั้นเขาบอกว่ามันรวดเร็วมากนะครับ แล้วรถคันนี้พอชน
แล้วชนมาเรื่อยเนี่ยเขาเบี่ยงซ้ายหลบมาทันเนี่ยนะฮะรถก็พุ่งไปต่อ
รถพ่วงคันนี้นะครับ แล้วก็พุ่งไปนู่นฮะจนทับ รถคันสีบรอน
ที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยฮะ ทำให้คนขับเขาเสียชีวิตเพราะว่าคันนี้เขาหลบไม่ทัน ค่ะ
นายสาพลทองโพแก้วนี่เขามีกล้องหน้ารถเห็นไหมฮะทุกผู้ชมครับเขาให้เราดูเนี่ยฮะ
กล้องหน้ารถของเขาเลยนะครับเขาขับมานะฮะ รถคันที่ถูกชน
นี่นะฮะ

มาจอดรอไฟแดงนะครับ
คือเขาไปจอดรออยู่ที่ช่องซ้าย
ไม่รู้ยังไงเขาแบบเอ๊ะจอดเลนนี้ดีกว่า
แต่ปรากฏว่าก็ยังมีรถพุ่งตามมาจนได้นะครับ
คือผมเห็นว่ารถคันนี้มันเสียอยู่เราก็ไม่คิดว่ามันจะชนเรา อยู่ดีตอนนี้
พอถึงไฟแดงปุ๊บเราจอดไฟแดงปกติทุกคันจอดไฟแดงหมด
อยู่ดีเขาพุ่งเกยขึ้นมาเลยแต่เราเห็นแล้วชนคันหลังก่อนแล้วล่ะ
เราก็แฟนเราก็หักหลบก่อนเราก็ดึงลูกเราก่อนว่าต้องออกมาก่อน
แต่ถ้าเราไม่หลบเราก็น่าจะโดนทับก่อนแต่มันเร็วมากเลยนะ
ประมาณไม่ถึงสิบวิคือทุกอย่างนิ่งหมด ซึ่งเราก็เรียกคนขับมาคุย
แต่เขาก็ยังไม่ลงแล้วเขาก็ตกใจนะครับผมเข้าใจ
เราก็พยายามเรียกเขาลงมาจนมันมีกลุ่มวัยรุ่นช่วยดึงลงมา
เขาก็เหมือนสับสนคือเขาบอกว่าเบรกแตกแต่เขาอยู่ดีเขา เราก็มองเราก็ถามกลับย้อนไปว่า
คุณบอกคุณเช็ครถคุณเบรกแตกแล้วทำไมคุณยังฝืนรถกลับมา
ตำรวจแจ้งข้อหากับคนขับรถบรรทุกพ่วงนะครับสามข้อหาด้วยกันนะครับ
มีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งฝากขังแล้วนะฮะ โอ้โห คือทุกวันนี้เนี่ย ค่ะ
เวลาผมไปจอดติดตามแยกต่างไฟแดงต่างเนี่ยผมไม่กล้าดูอย่างอื่นนะ